คุณผู้ชายท่านใดเคยมีประสบการณ์รักสุดช้ำแบบทหารหนุ่มคนนี้บ้างนะครับ
เขาบอกช้ำที่สุดในชีวิตจริงครับเชิญชมครับ
กับ อันนี้ อันนี้คือ ไม่เราต้องมาคุยกัน ใช่คุณ เอ้ยอันนี้อันนี้พี่เอ้ยพี่ใช่พี่เมื่อวานไหมพี่เมื่อวันก่อนไหมครับ อ๋อ โอเคพี่เอาไม่ไม่เราคุยกันลูกผู้ชายนะ ใช่ คุณกับผมต้องมาคุยกัน คุณผู้ชมฮะ ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณผู้ชม

ค่ะคือเห็นรองเท้าก่อนไงรองเท้าผู้หญิงกับผู้ชายอยู่หน้าห้อง
ข้างคู่กันเลยอะ เออ แล้วจากนั้นก็เปิดประตูไป
เห็นเหตุการณ์อย่างที่คุณผู้ชมได้ดูไป ค่ะ
เขารักกับผู้หญิงคนนี้มาสี่ปีครับนะฮะ

เห็นผู้ชายรุ่นพี่มาอยู่ในห้อง
โดยในคลิปเป็นการถ่ายตั้งแต่หน้าห้องที่เห็นรองเท้าสองคู่
คู่ของผู้ชายคู่ของผู้หญิงวางอยู่ภาพตัดเข้าไปในห้อง
มีผู้หญิงนอนหันหลังอยู่ใต้ผ้าห่ม
ขณะที่ผู้ชายนั่งถอดเสื้ออยู่ใกล้พยายามยกมือปิดหน้า
ซึ่งทหารก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วพูดอย่างใจเย็นว่า
สุดยอดเลยอะ พวกคุณทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไง
อันนี้คือใช่พี่วันก่อนไหมครับถามผู้ชาย
แล้วก็เรียกให้ฝ่ายชายออกมาคุยกันอย่างลูกผู้ชาย
คุณผู้ชมฟังน้ำเสียงเขาไม่มีโมโห ไม่มีการแสดงอารมณ์ ค่ะ เออไม่มีการ
ไม่มีการแตะเนื้อต้องตัวหรือทำร้ายร่างกาย
กดความรู้สึกไว้ กดความรู้สึกไว้ ครับ
ข้างในเจ็บปวดนะพี่ เบิร์ต โอ้โห ใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้ จะฝ่ายหญิงก็ได้จะฝ่ายชายก็ได้
แล้วมาเจอบนเตียงอะ โอ้โหเจอที่ไหนไม่เจอ
แค่หนึ่งวันเท่านั้นมีคนเข้าไปดูคลิปนี้สี่ล้านสี่แสนครั้ง
แน่นอนครับกำลังใจไปอย่างล้นหลามนะครับ
แล้วก็ชื่นชมที่ไม่ใช้ความรุนแรงเลยแม้จะถูกนอกใจ
แบบนี้ แบบแบบนี้เขาเรียกคาหนังคาเขาได้ไหม นะฮะ อืม
มีคนอวยพรให้ทหารหนุ่ม เจอรักใหม่ ที่มั่นคงแล้วก็ ดีกว่านี้ครับ ค่ะ อืม